สลับอารมณ์หน่อยคุณผู้ชมฮะมาดูครับ
เป็นประจำทุกปีกับการเกณฑ์ทหารประ จำปี ค่ะ
แม่มันก็จะมีทั้งคนผิดหวัง
หรือว่าคนที่เคยไปบนบานสารกล่าวอะไรไป
ว่าไม่อยากโดนใบแดงเลยอยากได้ใบดำ
ไปดูเลยฮะมีทั้งคนผิดหวังแล้วก็คนสมหวังฮะ
ดำ ดำ หนึ่งห้า

หนุ่มเสื้อขาวคนนี้เข่า อ่อนแทบทรุด เลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ ชมฮะ เข่า อ่อน ใช่
อย่างที่บอกคือหลากอารมณ์จริงๆ

เจ้าหน้าที่นี่ถึงขั้นต้องมาช่วยพยุงเอาไว้เลยครับ
นี่เป็นบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกิน

หรือว่าการเกณฑ์ทหารนี่แหละที่หอประชุมอำเภอบัวใหญ่

นอกจากคนที่มาจับใบดำใบแดงแล้วนะ
ก็จะมีบรรดาคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องเพื่อนฝูง

นี่คุณพ่อคุณแม่ก็ลุ้นกันอยู่

ส่วนคนที่ต่อคิวรอจับอยู่เนี่ย

ชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์
ก็มาคัดเลือกจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคน
รับทหารเข้ากองประจำการห้าสิบคนครับ

ส่วนที่รอจับใบดำใบแดง

บางคนนี่ร่วงเป็นใบไม้เลย

ทหารบกผลัดที่หนึ่ง ทหารบกผลัดที่หนึ่ง เก้าห้าหรือผลัด
ทหารบกผลัดที่สอง ทหารบกผลัดที่สอง